คุณผู้ชมคงติดตามข่าวนี้มาก็สองวันแล้วนะครับ
กรณีที่ว่าที่เจ้าบ่าวจะขับรถปาเจโร่

แล้วปรากฏว่าเขากำลังชะลอรถจะรับว่าที่เจ้าสาวแล้ว
ปรากฏว่ารถเทลเลอร์คันใหญ่พุ่งชนท้ายรถเขา
และรถเขาเองมันสะบัดฮะ
สะบัดแล้วไปชนไปทับร่างว่าที่เจ้าสาว

คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้มันสลดจริง

ไม่ว่าจะผ่านไปกี่วันหรือเราจะอ่านซ้ำกี่รอบ

กำลังจะมารับและจะมาถึงตัวว่าที่เจ้าสาว

ปรากฏว่ารถถูกคันหลังชน

ว่าที่เจ้าบ่าววิ่งลงมาดูแฟน
เพราะรู้อยู่แล้วว่ารถของเขาชนแฟนตัวเอง
คือภาพตอนเขาเปิดประตูจังหวะชน

แต่รีบผลักประตูออกมาแล้ววิ่งตีแบบ

ใช่นะฮะคุณผู้ชมฮะ
ผู้เสียชีวิตคือนางสาวนัฐกาลสุดคง
หรือว่านัทอายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับ
ส่วนผู้ชายที่ช้ำชอกใจสลดใจเหลือเกินนะ
ก็คืออ้ำครับนายชนละทิศบุญล้ำนะครับ

เกิดขึ้นวันที่แปดธันวาคมที่ผ่านมา
ช่วงห้าโมงเย็นนะครับบนถนนสุวรรณสอนอำเภอบ้านนา

ทุกอย่างมันเป็นจังหวะชีวิตพอดีนะคุณนะ
ตัวแฟนสาวเดินออกมาหน้าโรงงานพอดี
ตัวแฟนนุ่มกำลังชะลอรถจะมารับพอดี

สุดท้ายรถไปอัดร่างแฟนสาว
เมื่อวานมีการไปรับศพนะครับ
ก็มีทั้งฝั่งของคุณนัทนะ

รวมทั้งเพื่อนนะครับ
แล้วก็ฝั่งของผู้ตายนะฮะคือฝั่ง
ขออภัยฝั่งของคุณอ้ำว่าที่เจ้าบ่าวก็ไปรับ
ส่วนฝั่งของผู้ตายคือคุณนัท
ก็มีคุณพ่อแล้วก็มีญาติมีเพื่อน
ไปรอรับศพอยู่ที่ภาคนิติเวชศาสตร์
ศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธองคลักษณ์นะครับ
ท่ามกลางความโศกเศร้าของทุกคนคุณ
ซึ่งระหว่างรอเอกสารเนี่ย
คุณอ้ำเนี่ยคุณคุณอ้ำช้ำชอกใจฮะ
พอเจอหน้าพ่อของคุณนัทก้มลงกราบเท้าเลยนะ
และขอโทษที่ดูแลลูกสาวของพ่อได้ไม่ดีนะครับ

คุณผู้ชมฮะจังหวะความโศกเศร้านะฮะ
เพราะว่าคุณอ้ำก็ลงไปกราบเท้าพ่อของคุณนัทเลยนะ
คือเราก็เอาแต่พูดว่าพ่อผมขอโทษ

พ่อจริงก็ปลอบใจนะ นะฮะ
และคุณผู้ชมมันมีอีกจังหวะหนึ่งนะ
เพราะว่าร่างของคุณนัทถูกเคลื่อนออกมาเพื่อจะบรรจุในโลง
ปรากฏว่าเมื่อคุณอ้ำเห็นร่างของคุณนัทเข้าไปกอดแบบนี้
แล้วก็บอกแบบว่าเราอยู่กันทุกวันเราเจอกันทุกวัน
ทำไมนะถึงจากพี่ไปคุณผู้ชม
แล้วก็ร่ำให้บอกกับร่างไร้ลมหายใจของแฟนสาว

จากนั้นแม่ของคุณอ้ำแล้วก็ญาติญาติก็ต้องช่วยกันปลอบใจนะครับ
ดูกี่ครั้งก็ปวดใจนะคุณผู้ชมนะ
เป็นกำลังใจให้หนักจริงสำหรับคุณอ้ำ
ใช่ครับ ว่าที่เจ้าบ่าวคือเหตุการณ์นี้มันไม่ใช่ความผิดของคุณอ้ำเลยจริง
ส่วนฝั่งครอบครัวโดยเฉพาะคุณพ่อของคุณนัทที่สูญเสียลูกสาวไป
ก็ยืนไม่ไหวอยู่เหมือนกันคุณเข่าซุดอยู่เหมือนกันนะครับ

ส่วนคุณอ้ำเองก็เดินตามศพแฟนสาวไปขึ้นรถของมูลที่พร่ำ
บอกให้ชาติหน้ามาเจอกันอีกชาติหน้ามาเจอกันอีกนะครับ

ที่วัดศรีภูกระดึงในช่วงค่ำของเมื่อวานนี้
คุณอ้ำได้นำภาพพรีเวดดิ้ง
ไปตั้งที่หน้างานศพจะแต่งงานกันอยู่แล้ววันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม
คุณอ้ำบอกว่ายังทำใจไม่ได้ที่ต้องสูญเสียแฟนสาว
คบกันมากว่าสิบปีตั้งแต่สมัยเรียน
และมีกำหนดการแต่งงานอีกประมาณสองอาทิตย์ที่จะถึง
เสียใจมากที่ปกป้องแฟนไม่ได้
ทีนี้พิธีชาปนกิจก็ขอปรึกษากันก่อน
แต่น่าจะจัดขึ้นในวันที่ สิบสอง ธันวาคมนี้นะครับ

ตำรวจสพบ้านนาได้สอบปากคำ
นายนัทธวุฒิแสนราชคนขับรถพ่วง
นี่คุณแล้วก็ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์
พบปริมาณแอลกอฮอล์หกสิบหกมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
คือเกินแหละเกินห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะฮะ
เขายอมรับว่าได้ดื่มเบียร์มาก่อนจะขับรถนะครับ
พี่อยากจะพูดอะไรกับครอบครัวของผู้สูญเสียไหมครับพี่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อยากขอโทษครอบครัวเขาไหมครับพี่ ตอนนี้เราก็เสียใจเหมือน
เนาะพี่เนาะ ขอขอซัก

ใจเนอะเครียดวิตกหรือยังไงไหมพี่
อยากพูดอะไรไหมพี่สุดท้ายแล้ว

คุณผู้ชมฮะข่าวนี้ยังไม่หมดนะครับ

เนี่ยคุณผู้ชมฮะคุณอ้ำกับคุณนัทจะแต่งงานกันอยู่แล้วนะ

งานทุกอย่างเตรียมพร้อมไว้หมดแล้ว
นะคะเขาไปถ่ายกันแล้วก็ไปเช่าชุดกันมาที่ร้านที่จังหวัดชนบุรี
ซึ่งจริงก็ไปทำการถ่ายรูปถ่ายอะไรกันมาแล้ว

สวยงามมากค่ะ สวยมาก อะ อืม ครับ แล้วเจ้า บ่าวหล่อ เจ้าสาวสวย เป็นภาพแห่งความสุขที่
ก็จะเอาไปตั้งโชว์อยู่ในงานแต่งงานของเขาทั้งคู่เนอะ
สุดท้ายเนี่ยแหละค่ะคือกลายเป็นอย่างนี้
ทีนี้คุณผู้ชมคะนี่คือเป็นแชทการพูดคุย
คือของเจ้าของร้านกับคุณอ้ำ
คือเหมือนกับทักไปบอกว่า
เนี่ยคือพี่คือผมไม่ได้จะไปเอาชุดแล้วนะ

ส่วนเจ้าของร้านคุณเก่งก็ตอบกลับไปบอกว่า

เสียใจอย่างสุดซึ้งเหมือนกันนะครับ
ก็เรื่องงานแต่งหรือว่าเรื่องชุด

แต่ขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของอ้ำด้วยนะครับ

เดี๋ยวจะคืนเงินเรื่องค่าชุดให้นะใน
คุณครับพี่เดี๋ยวผม จะเอาไป ทำบุญ ให้นัท นะครับ รู้ข่าว ก็ร้องไห้มา ที่ ร้านก็ วันนี้ก็ รู้สึก เฟลรู้สึก เสียใจ ครับ รู้สึก นะครับก็ คลิปเหล่า นี้ ไอ้ แชทเหล่านี้แล้วก็คลิปภายในร้าน เวดดิ้งอะคุณร้านชุดวิวา

ว่าสื่อมวลชนขอเอามาเผยแพร่ได้ไหม

แล้วจริงมันมีภาพในร้านเนอะ
ก็จะเป็นภาพที่แบบคือเขายืนแต่งตัวให้กันละกันอะ ครับ

มันเป็นวันแห่งความสุขของทั้งคู่จริงมันใกล้เข้ามาแล้วคุณผู้ชม
แล้วมันน่าเจ็บใจคือพูดกันหลายต่อหลายครั้งแล้ว
ในเรื่องของการดื่มสุราแล้วขับรถ
เมาแล้วอย่าขับเนี่ยพูดกันหลายครั้งเลย
แล้วคุณไม่ได้แค่พรากชีวิตไปหนึ่งชีวิต
คุณพรากความสุขของทั้งสองครอบครัวไปตลอดกาลเลย
ใช่นะฮะมีคนตกเป็นเหยื่อจากเมาแล้วขับก็เยอะนะฮะคุณผู้ชม

แสดงความเสียใจกับครอบครัวทั้งสองด้วยนะฮะ